คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะ มีผู้ชายไทยไปถูกฆ่ายัดถุงดำอยู่ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านที่ปอยเปตที่กัมพูชาค่ะ
ซึ่งไล่สืบสาวราวเรื่องมาเนี่ยเห็นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมแล้วนะคะ
และเหมือนจะถูกซ้อมจนตาย แล้วก็อำพรางศพโอ้โห

มีชาวบ้านที่ปลอยเป็ดที่จังหวัดบันเตียเมนเจยประเทศกัมพูชา
พบศพผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่ายัดถุงดำ

ห่างจากชายแดนสะแก้วสามสิบกิโลเมตร
สภาพศพเนี่ยนะคะหน้าตาปูดบวมไปหมดเลย
ลักษณะเหมือนจะถูกตีด้วยของแข็งค่ะ
ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวแม้แต่ชิ้นเดียว
พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาให้การกับตำรวจกัมพูชาว่า
ประมาณสักตีห้ายี่สิบสี่ตุลาคม

ขี่มอเตอร์ไซค์สามล้อเอาถุงดำถุงเนี้ย

ช่วงสายสายเขาเลยไปแอบเปิดถุงดูว่ามันคืออะไร
โอ้โหศพนะคะ

เบื้องต้นตำรวจกัมพูชานำร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลปลอยเป็ด

พร้อมกับสพคลองลึกก็เลยมาช่วยกันตรวจสอบอีกแรงหนึ่ง
จนรู้ว่าผู้ตายเนี่ยคือนายพดุงเกียรติคำวิตะหรือว่าในบอล
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ
บอลเนี่ยยังเด็กอยู่เลยนะ
ไปทำงานเป็นพนักงานออนไลน์ในบ่อนกาซิโนออนไลน์ที่ปลอยเป็ดค่ะ
จากการสืบสวนตำรวจกัมพูชาให้ข้อมูลแบบนี้
บอลน่ะยักยอกเงินในบัญชีของนายจ้างเจ้าของบ่อนออนไลน์ที่เป็นชาวจีน
เข้าบัญชีตัวเองเจ็ดแสนบาทแล้วในจ้างจับได้
บอลก็บอกว่าเอาเงินไปเล่นพนันจนหมดแล้วไม่มีเงินคืน
ก็เลยถูกนายจ้างรุมซ้อมจนตายแล้วก็ให้ลูกน้องคนไทยเอาศพไปทิ้งนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยกำลังตามล่าชายไทยสองคนที่เอาศพมาทิ้งอยู่ น่าจะได้ตัวเร็วๆนี้
หลังจากที่ตรวจสอบเรื่องราวไปแล้วเนี่ยตำรวจก็ประสานครอบครัวของบอลที่เชียงราย
จะให้มารับศพแต่ด้วยความที่ศพเนี่ยมันถูกแช่น้ำ
ก็เลยทำให้สภาพศพมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วอะค่ะคือทั้งขึ้นอืดแล้วก็เริ่มมีกลิ่น
ทางการกัมพูชาก็เลยประสานบอกว่าขอทำการเผาศพก่อน
แล้วค่อยเอาเท่ากระดูกส่งให้ญาติบำเพ็ญกุศล แต่ก็ถามความยินยอมของญาติก่อน
ซึ่งญาติก็โอเคยินยอมนะคะก็เลยมีการเผาศพที่วัดแห่งหนึ่งในฝั่งปลอยเป็ดไปแล้ว
เมื่อห้าโมงเย็นวันที่ยี่สิบหกตุลาคม
เมื่อวานนี้ครอบครัวผู้ตายก็เดินทางมารับเท่ากระดูกที่ด่านพรมแดนคลองลึกที่อำเภออรัญญประเทศนะคะ
แม่ของคนตายค่ะนางสาวมาลารินกอดกระดูกลูกชายน้ำตานองหน้าเลย
เสียใจมากที่ลูกต้องไปถูกฆ่าอยู่ฝั่งเพื่อนบ้าน
แล้วก็อยากที่จะให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครที่อยากจะไปทำงานประเทศเพื่อนบ้านฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยให้ตรวจสอบให้ดีด้วย
แม่อุ้มเท่ากระดูกลูกขึ้นรถจะนำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
แม่เนี่ยทำได้แค่ร้องไห้อย่างเดียวเลยค่ะ
ลูกแม่เหลือเท่านี้เลยนะคะ ห่อผ้าหนึ่งห่อค่ะ เมื่อเช้านะคะ
ครอบครัวก็เดินทางถึงจังหวัดเชียงรายแล้วคุณแม่เนี่ยก็เอาเท่ากระดูกไปฝากไว้ที่วัดบ้านศพรวก
แล้วก็ปรึกษากับญาติญาติว่าจะทำพิธีหลังจากวันออกพรรษาผ่านพ้นไป
แม่เล่าแบบนี้ค่ะ บอลลูกแม่เนี่ยไปทำงานฝั่งปลอยแปด
ปอยเปรตไม่ถึงสองปีนะมีเพื่อนคนไทยไปทำงานด้วยกันหลายคน
แต่ว่าแม่ไม่รู้จักเพื่อนหรอกว่าใครบ้าง
ลูกแม่ก็จะส่งเงินกลับมาให้ที่บ้านเนี่ยสองพันบ้างสามพันบ้างก็ส่งให้แม่กับน้อง
เพราะว่าเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว

ถ้าบอกว่าลูกแม่ยักยอกเงินในจ้างมาเจ็ดแสนเนี่ย
เขาก็น่าจะส่งเงินมาให้ทางบ้านมากกว่านี้หรือเปล่า
แม่แล้วก็คนในครอบครัว
ไม่เชื่อว่าบอลจะยักยอกเงินจริง
เพราะบอลแม่เลี้ยงมาไม่ได้มีนิสัยลักเล็กขโมยน้อย
ไม่ได้เป็นขี้ขโมยเลย บอลก็เป็นลูกคนเก้าเจ้า คืออันนี้อย่างก็ ออกบ้านไปก็หวังว่าจะได้เงินได้ทองมา เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงยาย
น้องเฮียนเนี่ยเจ้าเป็นเสาหลักของบ้านคนนั้นอู้ปากต่อปากเนี่ยเจ้า ว่าน้องเอาเงินอยากหยอกเงินเปิ่น ซึ่งถ้าแม่คิดว่าลูกของแม่ก็แบบนี้นิสัยจะอันเจ้าพ่อแม่เลี้ยงมาเนาะ อยู่บ้านเขาก็บ่เคยขี้ลักขี้ขโมยอย่างไรอะว่า เจ้า แม่บอกว่าอยากให้ทางการนะช่วยติดตามคดีและจับคนร้ายที่ฆ่าลูกแม่รวมถึงคนที่เอาศพไปทิ้งมาดำเนินคดีให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวต้องตามดูนะเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคนไทยที่ไปเสียชีวิตที่นั่น ไม่รู้เกิดจากอะไรอะค่ะ